มีของแปลกสิ่งที่ตามมาคือตัวเลข
แล้วถ้ามีจอมปลวกก็ต้องมีตัวเลขเหมือนกัน

แต่แปลกยังไงรูปทรงอะไรติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ด

ชาวบ้านเมืองเก่าในตำบลย่านรีจังหวัดปราจีนบุรี
มาเจอกันนี่เจอจอมปลวกลักษณะคล้าย ครับ

พระพิคเนธครับ อยู่สวนท้ายหมู่บ้านอะหรอ
เขาก็เชื่อกันว่ามาแน่ต้องให้โชคให้ลาบแน่
เอาเลยทำขันห้ามากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน ค่ะ
ยายกิมหลีเจ้าของสวนมะนาว
ที่มีจอมปลวกลักษณะคล้ายพระพิฆเนศโผล่ขึ้นมาแบบนี้
ก็เล่าให้ฟังครับว่ายายเนี่ยกำลังจะตัดไม้ไผ่
ไปทำข้อควายเห็นจอมปลวกแปลก

แล้วยายเนี่ยนะเกิดมาก็เจ็ดสิบแปดปี

ทรงอื่นเคยเห็นทรงพระพิคเนธไม่เคย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
มาให้โชคก็เลยจัดไปเลยขันห้า
มีดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทาง
ให้เปิดหูนะเปิดตานะแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายครับ

ยายยายกิมหลียายกิมหลีได้เลขอะไรมาบอกเปล่า
บอกว่าได้เลขสองหกศูนย์ครับ ส่วนจอมปลวก ค่ะ
วัดรอบจอมปลวกดูแล้วนะ ร้อยห้าสิบห้า เท่าไหร่เท่าไหร่
เซนครับความสูงเจ็ดสิบห้าเซน
เดี๋ยวโดนแน่งวดต่อไปครับ ค่ะ ที่โคราชครับคุณผู้ชมครับ
วัดตลาดประดูกเขาทำพิธีพุทธาพิเศษ
วัตถุมงคลกันอยู่ตุ๊กแก่มันเข้ามาในพระอุโบสถฮะ
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหมันมาให้โชคแน่นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับ
ตุ๊กแกนะครับมันมาเกาะอยู่ฝาผนังโบสถ์ครับ
ก็ฮือฮากันสิชาวบ้านเขาไปร่วมพิธีพุทธาพิเศษ
วัตถุมงคลนะครับที่วัดตลาดประดู่
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวานนี้
ชาวบ้านบอกโอ๊ยปกติมันไม่เห็นหรอกนะ

แต่งานนี้เนี่ยมีตุ๊กแกเข้ามาร่วมงาน
มันมาให้โชคแน่ต้องจุดทูปอะสิ
ต้องจุดทูบนะครับในกระถางทูบหน้าพระอุโบสถ
คุณผู้ชมครับแล้วก็จะเอาเลขไปเสี่ยงโชคกันนะครับ

ต้องขออภัยด้วยจริงๆว่าไม่มีเลขทูปมาให้ดูครับ ครับ